คู่ต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมนี่ก็ใกล้แต่งแล้วนะคะ

เมื่อวานมีงานอีเวนต์อย่างที่บอกไปพี่ก็ไปหานะคะ
ไกลมากแต่ก็ยังไปอยู่นะคะนู้นรัฐกระบังค่ะ

เจ้าชายแซนต้านั่งกระเช้ามาเลยจ้านะคะ
มาปุ๊บนะคะเปิดใจเลยคุณผู้ชมเต็มเลยค่ะ

ฝ่ายชายเขาไปลุยป่าค่ะ

พอกลับมาปุ๊บนะคะก็พาไปดินเนอร์นะคะ

ฝ่ายชายก็ลงรูปเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นการชดเชยความคิดถึงนั่นเองค่ะ

ที่บอกว่าแต่งเลยแต่งเลย

หมากบอกว่าตอนนี้คุยเรื่องงานแต่งทุกวัน

เรื่องเซอร์ไพรส์คุกข่าวขอแต่งงานก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ส่วนที่เล็งกันว่าจะไปทริปสวีทที่สวิสเตอร์แลนด์เนี่ยนะคะ

เพราะว่าโควิดก็ยังไม่มั่นใจนะคะ
ปิดท้ายกับเรื่องที่โป๊แตกเรือนหอรอรักที่เขาใหญ่
งานนี้ไงคะที่คิมเบอร์รี่ให้สัมภาษณ์อ่า

แล้วก็อ้าวหลุดตายแล้วเป็นเรือนหอ
เราก็ไปถามหมากเหมือนกันหมากจะโป๊ะหรือเปล่า
รวมไปถึงความหวานขนาดไหนคุณผู้ชม
เตรียมฟังสัมภาษณ์อันนี้รับรองว่าฟินแน่นอน
แต่งเลยเหรอแต่ง

ใช่ก็คุยกันทุกวันคุยกับผู้จัดการในรถเมื่อกี้ก็คุยกัน
ก็เตรียมตัวเตรียมตัว อย่างนี้น้องคิมต้องสวยทุกวันเลย ต้อง standby รอ เขาก็
อยู่ในหัวแล้วฮะนัดแนะกับครอบครัวไหมเขาผมว่าด้วยความรู้สึกแล้วเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าแบบต้องเป็น
ตอนไหนเซอร์ไพรส์คะ ไม่นานแหละไม่นานไม่นานไม่นานไม่น่านาน
นึกไม่ออกเลย ครับก็เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน ค่ะ จริงๆมียาวกว่านี้นะคะ
แต่สรุปเลยก็คือว่าแต่งเร็วนี้แน่นอน
ไม่แน่อาจจะเป็นแบบปลายปีนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม
แต่นะคะ ถ้าดิฉันเป็นน้องคิมเบอร์รี่ดิฉันคงจะแบบว่าตื่นเต้นทุกวัน

เพราะว่าไม่รู้วันไหนที่เขาจะคุกเข่าขอแต่งงาน

น่ะก็เป็นคนบอกเองนะด้วยความเซนต์ผู้หญิงน่ะ

ก็เลยต้องสวยทุกวันไปทะเลก็ต้องสวย

ชุดที่ใส่เอาพูดตรงก็ต้องเป็นสีแจ่ม
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมมีคนมาขอเราแต่งงานอย่างนี้ค่ะ

จะมีคนมาขอเราแต่งงานแต่จะวันไหนเวลาไหน

อ่านไปน้ำตาคลอไป ไม่ใช่ก็ดีใจดีใจเพราะว่าสันต